รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป
สามารถรับชมได้ทุกวัย
คุณผู้ชมสามารถรับข้อมูลเพิ่มเติม

ร้องได้ให้ล้าน
ร้องได้ให้ล้าน
ร้องได้ให้ล้าน
ร้องได้ให้ล้าน
ร้องได้ให้ล้าน
ร้องได้ให้ล้าน
ผวา
ร้องได้ให้ล้าน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ

คอลูกทุ่งทุกคนมีลูกทุ่ง

ร้องได้ให้ล้าน เป็นรายการที่เราแจกเงินล้าน

โดยถูกต้องทั้งหมดไม่ผิดแม้แต่คำเดียว
ค่ะพบกันเป็นประจำค่ะทางช่องไทยรัฐทีวีนะคะ
กดหมายเลขสามสิบสองเจอเลยค่ะ นอกจากนั้นนะคะ ใช่
พฤษภาคมเป็นต้นไปค่ะเจอกันทุกวัน
ทิตย์เปลี่ยนเวลาเล็กน้อยเป็นบ่ายสามโมงนะคะ

วันนี้เรามีห้าผู้เข้าแข่งขันที่รอใช้สิทธิ์กดไฟ
เริ่มที่คุณโฟหนุ่มน้อยบ้านนาจากมหาสารคาม
คุณต้มจืด ผู้ชายที่มาพร้อมกับในตาหวานชวนฝัน
คุณแมนหนุ่มหน้าใสวัยละอ่อนคุณ
ใบเฟิร์นสาวน้อยผู้มาพร้อมกับรอยยิ้มพิมพ์ใจ
คุณหนูตรี คนนี้คุณภาพครับกล่อง

แค่ชื่อเพลงเท่านั้นคิดว่าเป็นเพลงอะไรรู้จัก
รีบกดปุ่มใครกดได้คนแรก
ตอบก่อนถ้าตอบถูกขึ้นมาร้องได้ให้ล้าน
ถ้าพร้อมแล้วเพลงโจทย์

เอาล่ะใครจะกดก่อน
ขอฟังไปสักครึ่งเพลงได้ไหมเนี่ย

กดแล้วแหละ
คุณหมอ

คุณต้มจืดและหนุ่มหน้ามนต์จากราชบุรีนะครับ

คุณหนูตรีก็อยากจะกดเหมือนกัน

ถ้าคุณต้มจืดตอบผิด
คุณหนูตีได้ตอบนะครับ

เป็นเพลงของพี่หนูมิเตอร์ครับ

จะได้ขึ้นมาร้องได้ให้ล้านบนนี้เลยนะครับ
เพลงคนขี้อายคุณต้มจืดตอบ

ถูก

ถูก

ล้าน

วันนี้ผมพาทุกท่านมาอยู่บ่อกุ้งของผมครับผม

อาหารใจไม่มีเลยครับผม
ก็เริ่มต้นจากเป็นที่เปล่าครับ

แล้วก็จ้างแมคโครรถไถ

ก็ทุกวันนี้ก็มาเป็นบ่อนี่แหละครับ

ทำบ่อกุ้งก็เป็นหนี้อยู่สองแสนครับผม

อีกผลผลิตข้างหน้าอีกสองเดือนจะเป็นยังไงครับ
เพราะว่าตอนนี้อากาศเมืองไทยร้อนๆหนาวๆครับ

อาหารให้ไปทิ้งเลย

ตอนนี้ก็ไม่รู้ว่ากุ้งนี่จะตัวขนาดไหนครับผม

ขอฝากพี่ๆน้องๆในรายการด้วยนะครับ
ช่วยเป็นกำลังใจแรงเชียร์ให้

คุณป่า ครับ เป็นหนี้อยู่สองแสนเหรอ?

แล้วกุ้งเนี่ยเริ่มเลี้ยงจากเล็กจนโตขายได้เนี่ย

มันขาดทุนจากอะไรอะมันขาดทุนจากอะไร?
มันอากาศมันร้อนพี่ อากาศสลับสลับสับเปลี่ยนไปครับ อ่า

แล้วก็คราวนี้กุ้งไม่ค่อยกินอาหารครับ
ตัวมันก็เลยนิดไม่เท่ากับไซส์ที่เราจะต้องขายครับ อ๋ออ๋อ

นากุ้งนี่อยู่ที่จังหวัดอะไร?

นี่อาเซียนากุ้งนะเป็นเจ้าของเองด้วยแล้วผิวดี
ความจริงตากแดดนี่ความจริงน่าจะค้ำกว่านี้

นะคะผิดกับโฟดูดิไม่ได้ทำอะไรเลยทำไมแบบ

เช้าทำไร่มันนี่ไงเห็นไหมถึงมีกล้ามเยอะ
พี่เห็นเธอแวบแรกนึกว่าบัวขาว

ข้างน้องโฟนี่มาใหม่อีกแล้วนี่มานั่งแทนคุณต้มจืดนะ

ปรบมือต้อนรับน้องหมิ ว สวัสดี ครับคุณหมิว
นั่งแทนนะครับเก้าอี้ของคุณต้มจืดนั่นหมายความคุณต้มจืดจะต้อง กลับไปไม่ได้แล้ว
จะต้องรับล้านหนึ่งกลับบ้านไปหรือรับเท่าไหร่ก็แล้วแต่นะฮะจะต้องสู้ให้ได้
มาถึงเวลาของเราแล้วนะที่เราฝันมาตั้งแต่เราสมัครเข้ามาเราอะไร
ตอนนี้ต้มจืดมายืนอยู่ตรงนี้แล้วต้องทำให้ดีที่สุด
ถ้าพร้อมแล้วอินโทรเพลงที่หนึ่งครับมูลค่า ห้าพัน บาท

สวัสดีครับ

สวัสดีครับ

สวัสดีครับ

ครับ

สิทธิ์ ยังไง

ทานพรให้

นั้น โอ้โห ท่าน

บ้าไม่ใช่

ใจ ใช้เลยครับ

ไม่ใช้นะครับ

เห็นบอกไม่เคยร้อง

บาท

สวัสดีครับ

สวัสดีครับ
ได้

สู้งานคำ

เธอเสนอ ดังคน

เฉยเมย

สวัสดีครับ

มีเธอ

อ ได้ไหม

อจึงรู้

ละเมอ คนที่รอ

มาซ่อมแซ
เสียงคุณหล่อหล่อเลยแหละไม่มีคำพูดไหน
ท่อนหนึ่งที่ร้องเพลงโอ้กำลังออกมารอได้
หันไปเห็นพี่หนูตีพอดีได้มาเพราะเธอ

เสียงหล่อขึ้นนาสิกเล็กน้อยมีเสน่ห์นะ
ฟังกันก็เพลินนะดูแล้วสมูทเหมือนแบบไม่มีอะไรผิดพลาดเลย
มั่นใจแค่ไหนครับนี่ขนาดบอกว่าไม่ค่อยได้ร้องเพลงนี้
มั่นใจครับมั่นใจว่าน่าจะ มั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์ต้องร้อยเลย
ถึงจะผ่านเพลงนี้ไปได้ ร้อยหนึ่ง เอาร้อยก็ได้ครับ
เอาละครับ มาดูกันเลยนะครับว่าเขาจะผ่านเพลงที่หนึ่งนี้ไปได้หรือไม่นะครับ
สำหรับเพลงที่หนึ่งมูลค่า ห้าพัน บาทนะครับ
คุณต้มจืดร้องได้หรือว่าร้องผิดครับ
ได้
เพลงที่หนึ่งนะครับ
มูลค่า ห้าพัน บาทนะครับ
คุณต้มจืดร้อง

เรียกเสียงเชียร์จากในห้องส่งกันอย่างล้นหลาม
แล้วแบบนี้คุณต้มจืดจะผ่านพ้นเพลงแรกนี้ไปได้หรือไม่
ช่วงหน้ามาฟังพี่หนุ่มเฉลยกันครับ